สรุปสถิติการเกิดอุบัติเหตุ เจ็ด วันอันตรายช่วงปีใหม่กันหน่อย
มีผู้เสียชีวิตรวมกว่า สี่ร้อย คนแต่ถือว่าน้อยกว่าปีที่ผ่านมาครับ
รัฐมนตรีเชื่อว่าการกระทรวงมหาดไทยก็บอกว่าถึงแม้ว่าจะมีการปิดศูนย์ไปแล้ว
แต่ว่าเจ้าที่ก็ยังคงปฏิบัติหน้าที่กันต่อไป
ติดตามพร้อมกันกับคุณสิริวัณรักษัตริย์รายงานสดมาจากศูนย์อำนวยการความปลอดภัยทางถนนครับ
หลังจากที่ปฏิบัติหน้าที่ในการอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนในช่วงเทศกาลปีใหม่ครบเจ็ดวันแล้วนะคะ
วันนี้ศูนย์สปทนะคะก็ได้ปิดตัวลงค่ะ
พร้อมทั้งมีการสรุปสถิติอุบัติเหตุในช่วงเจ็ดวันอันตรายที่ผ่านมา
เราไปดูตัวเลขของสถิติอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นในช่วงเจ็ดวันกันค่ะ
โดยทางศูนย์อำนวยการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนในช่วงเทศกาลปีใหม่ค่ะ
ก็ได้สรุปสถิติอุบัติเหตุทางถนนประจำวันที่สามธันวาคมนะคะ
ซึ่งก็เกิดอุบัติเหตุทั้งหมดสามร้อยแปดสิบหกครั้งค่ะ
มีผู้เสียชีวิตทั้งหมด สี่สิบ คนค่ะ บาดเจ็บ สี่ร้อยสอง คน
จังหวัดที่เกิดอุบัติเหตุสูงสุดคืออุดรธานี สิบเก้า ครั้งค่ะ
จังหวัดที่มีผู้เสียชีวิตสูงสุดคือนครปฐมและอุบลราชธานีสี่คนค่ะ
รวมเจ็ดวันอันตรายนะคะตั้งแต่วันที่ยี่สิบแปดธันวาคม
ถึงวันที่สามมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดค่ะ
เกิดอุบัติเหตุรวมทั้งหมด สามพันแปดร้อยสี่สิบเอ็ด ครั้งค่ะ
มีผู้เสียชีวิตรวมทั้งหมด สี่ร้อยยี่สิบสาม คนค่ะ บาดเจ็บ สี่พันห้า คน
จังหวัดที่ตายเป็นศูนย์ก็มีทั้งหมดเจ็ดจังหวัดค่ะ
คือจังหวัดชัยนาธนครนายกนราธิวาสจังหวัดน่านยะลาระนองและหนองบัวลำพูค่ะ
จังหวัดที่เกิดอุบัติเหตุสะสมสูงสุดคือจังหวัดอุดรราชธานีค่ะ
ทั้งหมดหนึ่งร้อยสามสิบเก้าครั้งค่ะ
จังหวัดที่มีผู้เสียชีวิตสะสมสูงสุดคือจังหวัดนครราชศรีมา
จังหวัดที่มีผู้บาดเจ็บสะสมสูงสุดคือจังหวัดอุดรธานี หนึ่งร้อยสี่สิบห้า คนค่ะ
ซึ่งสาเหตุของการเกิดอุบัติเหตุในปีนี้นะคะ
ก็ยังคงเป็นเมาสุราดื่มแล้วขับค่ะ
ถึงร้อยละสี่สิบสามจุดหกหกค่ะ
และขับรถเร็วเกินกำหนดร้อยละยี่สิบห้าจุดสองสามค่ะ
ยานพาหนะที่เกิดอุบัติเหตุสูงสุดยังคงเป็นรถจักรยานยนต์ถึงร้อยละเจ็ดสิบแปดจุดเก้าหนึ่งค่ะ
ส่วนใหญ่เกิดขึ้นในเส้นทางตรงบนถนนเส้นทางหลักค่ะ
และเมื่อเราย้อนไปดูสถิติของการเกิดอุบัติเหตุช่วง เจ็ด วันอันตรายในช่วงเทศกาลปีใหม่ในปี สองพันห้า
คือตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ถึงวันที่ สี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบ นะคะ
ตัวเลขของผู้เสียชีวิตปีนี้ก็ลดลงกว่าปีที่ผ่านมาถึงห้าคนค่ะ

รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขก็ได้เป็นประธานในการประชุมสรุปการปฏิบัติงานและแถลงปิดศูนย์
อำนวยการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนในช่วงเทศกาลปีใหม่ปีนี้นะคะ
พร้อมกับบอกว่าจากการดูตัวเลขสถิติทางถนนในปีนี้แล้วนะคะ
ก็พบว่าสถิติของการเกิดอุบัติเหตุบาดเจ็บและเสียชีวิตลดลงจากปีที่ผ่านมาเป็นอย่างมากค่ะ
โดยเฉพาะตัวเลขของผู้เสียชีวิตลดลงถึงร้อยละ๑๑
ซึ่งสะท้อนให้เห็นว่ามาตรการการลดอุบัติเหตุทางถนนมีประสิทธิภาพ
โดยเฉพาะการตั้งจุดตรวจในเส้นทางหลัก
ซึ่งปีนี้นะคะตั้งทั้งหมด สองพันหนึ่งร้อย จุด
รวมถึงการ ตรวจเข้มในการดูแลคนที่เมาแล้วขับด้วยค่ะ
แต่สิ่งสำคัญที่ทำให้อุบัติเหตุและความสูญเสียปีนี้ลดลง
ก็คือความร่วมมือและความตระหนักของผู้ขับขี่ในการใช้รถใช้ถนน
ที่ทุกคนตระหนักถึงคุณค่าในชีวิต
และให้ความร่วมมือเคารพกฎจราจร
จึงทำให้สถิติปีนี้ออกมาเป็นที่น่าพอใจค่ะ
บาดเจ็บลดลงประมาณ สองเปอร์เซ็นต์.
ใช้คำว่าครับ
ในส่วนของผู้ได้รับอุบัติเหตุลดลงประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ เช่นกัน
สำหรับผู้สูญเสียชีวิตเนี่ย ลดลงประมาณ สิบเอ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ โดยประมาณนะครับ
ขณะที่นายชะยะพลทิติศักดิ์ค่ะ
ธิบดีกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะคะ
ก็กล่าวว่าแม้จะสิ้นสุดเทศกาลปีใหม่นะคะ
แต่ว่าทางศูนย์สปทจะร่วมมือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องสร้างความปลอดภัยทางถนนอย่างต่อเนื่องค่ะ
โดยเฉพาะในช่วงเทศกาลสงกรานที่จะเกิดขึ้นในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้านี้นะคะ
ซึ่งคาดว่าสถิติการเกิดอุบัติเหตุและการเสียชีวิตในช่วงเทศกาลสงกราน
จะต้องลดลงอย่างเช่นสถิติของการเกิดอุบัติเหตุทางถนนในช่วงเทศกาลปีใหม่ค่ะ
ความสำเร็จของการบูรณาการในการดูแลความปลอดภัยทางถนนของประชาชนในช่วงเทศกาลปีใหม่นี้นะคะ
ทางกระทรวงมหาดไทยก็เน้นย้ำว่าจะนำเอาข้อบกพร่องที่เกิดขึ้นในครั้งนี้นะคะ
ปรับปรุงเพื่อดูแลชีวิตของประชาชนในช่วงเทศกาลสงกรานที่จะเกิดขึ้นค่ะ
ศิริวัณรักษัตริย์ข่าวเทวรัฐทีวีรายงานจากสปทค่ะ